คุณผู้ชมครับฝากเตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุเนาะ
ยิ่งถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วยความประมาท
ความประมาทอย่างที่ผมบอกคืออะไรโชว์ท่าทาง ยกล้อ
โอ้โหเราเห็นกันมานักต่อนักวันนี้ให้ดูอีกรอบเพื่อฝากเตือนกันครับ
โอ้โหมันช่างมันจริงเลยเพื่อน
ยกหูยกอะไรขนาดนั้น เอาเลย
เอาเลยสังกษี

โอ้โหสองคนนี้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความหวาดเสียว

อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเพราะความ ประมาทแบบนี้ จบไม่ สวยนะ

ใช่ครับแล้วรอบนี้ไปจบกับสังกษีที่อยู่ใกล้กับเสา

โอ้โหจุดนี้มันอันตรายนะครับ
แล้วยิ่งคุณขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยการไม่สวมใส่หมวกนิรภัย

โอ้โหนี่ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเอาให้ดูกันแบบนี้ ยิ่งหนักเลย
เพื่อที่จะฝากเตือนกันและบอกไว้ก่อนเลยว่า
อย่าหาทำก็คืออย่าทำแบบนี้เลยครับ
เป็นห่วงนะครับเลยเอามาให้ดูกันแบบนี้ครับ